คุณผู้ชมครับชาวนาไทยไม่ต้องกังวลว่าไทยนั้นจะเสียแชมป์ของ
การส่งออกข้าวให้กับกัมพูชาครับ
ล่าสุดทางด้านของกระทรวงพาณิชย์รวมทั้งมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
หลายอย่างครับติดตามจากบรรยายงานของคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
ข้าวหอมผกามะลิข้าวขึ้นชื่อของประเทศกัมพูชา
เข้าสู่กระบวนการสีด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัย
เพื่อส่งออกไปอย่างยุโรปสหรัฐ มาเลเซียและจีน
อนุสรณ์ จิรธิติวานิชกุล รองกรรมการบริษัทอังกอร์กสิกรรมรุ่งเรือง
ผู้ประกอบการชาวไทยที่ตั้งโรงสีอยู่ที่จังหวัดกันดันประเทศกัมพูชาระบุว่า
จุดแข็งของข้าวหอมเนียงมะลิกัมพูชา คือราคาถูกกว่าข้าวไทยถึงร้อยละ ห้าถึง
เนื่องจากว่ามีต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่า
ข้าวหอมที่นี่ก็ยังพอรับได้จากนานาประเทศนะฮะ คุณภาพข้าวหอมของที่นี่ก็จะ พอจะยอมรับได้นะฮะ
ยังยังโอเคอยู่นะฮะอยู่ประมาณสักเจ็ดร้อยสามสิบเหรียญต่อตันนะฮะสำหรับข้าวหอม
ราคารับซื้อข้าวหอมผกามะลิอยู่ที่ตันละ สามร้อย เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท
ส่งออกได้ตันละ เจ็ดร้อยแปดสิบ เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย บาท
โดย หนึ่ง ตันข้าวเปลือกจะได้ข้าวสาร หกร้อยสามสิบ กิโลกรัม ได้เงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
หักค่าบริหารจัดการทั้งหมดประมาณ สามพันห้าร้อย บาท
ดังนั้นกำไรจึงเฉลี่ยอยู่ที่ตันละ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ผู้อำนวยการสำนักนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์มองว่า
ข้าวกัมพูชายังมีขีดจำกัดด้านศักยภาพ จึงไม่สามารถผลิตได้มากนัก
เพราะว่ารักษณะข้าวที่ออกมาไม่เหมือนกันทีเดียว
นะครับแม้ว่าจะเป็นข้าวหอมเหมือนกันก็ตามทีนะครับลักษณะข้าวจะต่างกันแล้วก็ตัวเขาเองก็คงมีข้อจำกัดในเรื่องของ
น้ำในเรื่องของระบบชนประธานนะครับ
ก็คงจะเพิ่มผลผลิตได้ไม่มากนะครับ
ก็คงอยู่ในระดับนี้ไปเรื่อยนะครับ
ยอมรับว่าข้าวหอมมะลิของไทยมีคุณภาพ
และเป็นที่ยอมรับในตลาดโลกมากกว่า

ดังนั้นข้าวของที่นี่จึงเป็นข้าวทางเลือกเท่านั้น
ข้าวท้องถิ่นของกัมพูชาที่ได้รับความสนใจ
นะคะก็คือข้าวแสนกะโอมนั่นเองค่ะ
โดยข้าวชนิดนี้นะคะจะปลูกกันที่ สาม ครั้งต่อปี
เพราะว่าใช้เวลาปลูกอยู่ที่ประมาณ สาม เดือนต่อครั้งค่ะ
ข้าวชนิดนี้นะคะจะส่งออกส่วนใหญ่ไปที่ประเทศจีนค่ะ
เพราะว่าข้าวแสนกะโอมีราคาถูกกว่าข้าวหอมมะลิของไทยนั่นเองค่ะ
ลักษณะของข้าวนี้นะคะ ก็จะคล้ายกับข้าวหอมปทุมบ้านเรานั่นเองค่ะ
ปัจจุบันกัมพูชาผลิตข้าวได้ประมาณ สี่จุดห้า ล้านตันต่อปี
ส่งออกข้าวปีละ หนึ่ง ล้านตัน
จุดอ่อนของข้าวกัมพูชาคือผลผลิตต่อไร่ต่ำ
ได้เพียง สอง ตันต่อเฮกเตอร์เท่านั้น
เกษตรกรยังไม่มีการรวมกลุ่มผลิต
ชื่อเสียงของข้าวหอมผกามะลิยังไม่แพร่หลาย
โครงสร้างระบบการเพาะปลูกและผลิตข้าวกัมพูชา
ที่คณะศึกษามาสำรวจในครั้งนี้
จะถูกรวบรวมเป็นข้อมูลผ่านโครงการยุทธศาสตร์
การสร้างโอกาสทางการค้าการลงทุน
และการพัฒนาต้นแบบธุรกิจสินค้าเกษตร
เพื่อพัฒนาเป็นต้นแบบสินค้าไทย
ต้องรู้ว่าแล้วจุดอ่อนจุดแข็งของประเทศเพื่อนบ้าน

เขามีอะไรเขากำลังจะทำอะไร
เราต้นแบบของเราจะต้องปรับตัวอย่างไร

หรือจะร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างไร

ให้ ห่วงโซ่การผลิตของข้าวไทยทั้งหมดทั้งระบบ
ตั้งแต่เกษตรกรโรงสีส่งออก

มีอนาคต สามารถที่จะแข่งขันได้ในตลาดโลก
นอกจากนี้ยังเตรียมจะศึกษาสินค้าแปรรูปข้าวต้นแบบ
เพื่อเพิ่มมูลค่าข้าวให้มีมาตรฐานสากลเป็นที่ยอมรับ
คาดว่าจะมีความชัดเจนภายในเดือนกันยายนนี้
โดยมีตลาดเป้าหมายอยู่ที่มาเลเซีย จีน และสหรัฐ
ที่สำคัญสินค้าต้นแบบนี้
จะช่วยเพิ่มมูลค่าข้าวไทยได้ไม่น้อยกว่าร้อยละสี่สิบ อัญชลี สิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน